มหากรรมยานยนต์ที่จัดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามสิบสอง นะครับ

มาตรฐานใหม่ยานยนต์ไทยใส่ใจโลกนะครับ
ดังนั้นบรรดาค่ายรถยนต์ต่างนั้นก็มักจะนำรถยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เป็นรถยนต์ประหยัดพลังงาน รถยนต์พลังงานทางเลือกมา
กับบรรดาผู้ที่เข้าชมงานนั้นได้เลือกซื้อเลือกชมแล้วก็เลือกจับจองพร้อมกันนะครับ
นอกจากนี้มีการคาดการณ์ด้วยนะครับว่าตัวเลขยอดขายยอดจองน่าจะมีการขยับปรับตัวเพิ่มมากขึ้น

เป็นรถรุ่นล่าสุดที่พัฒนาให้เครื่องยนต์มีขนาดเล็กลงลดการปลดปล่อยมลพิษ
แต่เครื่องยนต์มีขนาดเล็กลงและกำลังแรงขึ้น พร้อมกับประหยัดน้ำมันได้มากถึงร้อยละสิบเก้า
และเป็นเครื่องยนต์ต้นแบบสำหรับอนาคต
ถือว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่จะใช้ในอนาคตนับจากนี้ไปนะครับเพราะว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมดีมาก
เพราะฉะนั้นเราถือว่าเครื่องยนต์ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่ จะสร้างเขาเรียกอะไรฮะเทรนด์ใหม่นะครับ
สำหรับการออกแบบเครื่องยนต์สำหรับรถพลิกอัพในอนาคตครับ
และได้รับการลดหย่อนภาษีสรรพสามิตเหลือร้อยละสิบสี่จากร้อยละสิบเจ็ด
ส่วนรุ่นอื่นจะพยายามตึงราคาเพื่อแข่งขันได้
ภาษีเนี่ยครับเราจะลดลงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์นะครับ
ซึ่งได้จากการที่เราตัวรถเองเนี่ยสามารถที่จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ต่ำกว่า หนึ่งร้อย กรัมต่อกิโลเมตรนะครับ
เราก็เอาภาษีที่เราเซฟได้ตอนนี้มาปรับลดราคาลงนะครับราคาขายลงให้กับลูกค้า
ขนาดเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร หนึ่งจุดเก้า แรงม้า
อัตราการประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรร้อยละ
ส่วนการปรับราคาในปีหน้าจะทำให้ราคารถกระบะปรับขึ้นร้อยละสองถึงสาม
ส่วนรถขนาดกลางใหญ่และอเนกประสงค์ปรับขึ้นร้อยละห้าถึง
เราตั้งเป้าในการที่จะได้ยอดจองในงานนี้ก็ร้อยละสิบนะครับส่วนแบ่งการตลาดแล้ว
สิบ ซึ่งในปีที่ผ่านๆมาในงานจัดแสดงรถยนต์เนี่ยเราก็จะทำได้โดยเฉลี่ยแล้วร้อยละสิบทุกครั้งครับ
โดยฝ่ายบริหารคาดว่าปีนี้จะทำยอดขายได้เท่ากับปีที่แล้วคือ เจ็ดพัน คัน
เรามีรถยนต์ที่มากมายหลายรุ่นที่จะตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของลูกค้าหลายกลุ่ม
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของครอบครัวนักธุรกิจวัยรุ่นคนรุ่นใหม่นะครับมีทุกไลฟ์สไตล์
และวิ่งได้มากกว่า หกร้อย กิโลเมตร
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน